อีกหนึ่งเรื่องที่สังคมกำลังสนใจคือเรื่องของการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์นะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับพักเพื่อไทยออกแถลงการครับเรียกร้องรัฐบาล
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งชี้แจงความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์นะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้สังคมเริ่มไม่มั่นใจครับว่านโยบายการปราบปรามเรื่องของคอร์รัปชันและการทุจริตจะมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พรรคเพื่อไทยออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับชี้แจงข้อสงสัยของสังคมเกี่ยวกับโครงการอุทยานราชภัฏ
ภายหลังพบการทุจริตจนกระทบกับความรู้สึกของคนไทย และความเชื่อมั่นในนโยบายการปราบปรามการทุจริตของรัฐบาลจำนวน สิบสอง ประเด็น
เช่นการเลือกใช้งบกลางแทนงบประมาณปกติเพื่อจัดสร้างทั้งที่โครงการไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน
ตลอดจนบริษัทร้านค้าจำนวนมาก
ทั้งที่หน่วยงานหรือองค์กรหลายแห่งกำลังเผชิญกับความยากลำบากหรืออยู่ในสภาวะการขาดทุน
เหตุในการจัดซื้อจัดจ้างของโครงการอุทยานราชพักษ์
ซึ่งใช้ระเบียบราชการในการปฏิบัติจึงต้องมีคนกลางอย่างเซียนพระเข้าไปเป็นผู้เจรจาดำเนินการ
และมีอิทธิพลสามารถเรียกรับผลประโยชน์จากโรงหล่อต่างๆได้
กองทัพบกหรือรัฐบาลได้ดำเนินการฟ้องร้องพลตรีสุชาติพรมใหม่
นายกชาชาติบุญดีและนายสุริยันสุจริตพลวงหรือหมอหยอง
ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกรับเงินหรือว่ายักยอกเงิน
จากโครงการอุทยานราชพักษ์แล้วหรือไม่อย่างไร
ที่เดินทางโดยรถไฟไปยังอุทยานราชพักษ์
ทั้งที่รัฐบาลและคอสชควรทำความจริงให้ปรากฏอย่างตรงไปตรงมา
และไม่ควรปิดกั้นบุคคลที่จะร่วมตรวจสอบโครงการดังกล่าว
เพราะถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างร้ายแรง
ด้านนายอัตภพรพลบุตรอดีตสสเพชรชบุรีภักดิ์ประชาธิปัตย์ระบุว่า
ประชาชนชาวเพชรบุรีและหัวหินส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจต่อการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษา
เพราะมีเป้าหมายรับใช้คั่วอำนาจเก่าและมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
แต่หากต้องการจะตรวจสอบจริงก็ควรให้ช่องทางอื่นตามกฎหมายครับ